ได้เวลามากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคน
คุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว

ในช่วงเวลาดีสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับหลายคนรอให้สองสิ่งนี้มาฟีเจอร์ลิ่งกัน
โอ้โหพูดอย่างนี้ดิฉันคิดไปหลายอย่างเลย
แต่ว่าสิ่งที่ต้องคิดก่อนอันดับแรกก็คือ

มารวมตัวกันแล้วแต่ต้องรอหน่อยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะเรื่องนี้ต้องคุยให้ฟังกันหน่อยคุณผู้ชม
หลังจากที่โคศกสบค บอกเอาไว้ว่าตอนนี้กำลังเร่งดำเนิน
การปรับปรุงระบบการจ่ายเงินในโครงการคนละครึ่ง
เพื่อให้สามารถใช้จ่ายเงินได้อย่างถูกต้อง
เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการนี้นะคะ
คาดว่าการเชื่อมระบบจะเสร็จสิ้นพร้อมใช้งานได้ในเดือนตุลาคมนี้

หลังกระทรวงการคลังโอนเงินคนละครึ่งรอบสองอีก๑๕๐๐บาท
ประชาชนก็จะสามารถใช้จ่ายได้ไปจนถึงสิ้นปีนู่นเลย
คือต้องยอมรับนะครับว่าในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย
ก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น

เรียกว่าเป็นชีวิตประจำวันแล้วนะคะ

และต่อไปถ้าได้จ่ายเงินผ่านแอปเป่าตังจ่ายคนละครึ่งด้วย
ก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้บริโภคไปได้เยอะ
อีกหนึ่งข่าวนะครับดูแล้วก็ตกอกตกใจพอสมควรนะ
คือหมอมนูนะครับออกมาเตือนสถานการณ์โควิดในอีกร้อยวันข้างหน้า
ซึ่งเป็นร้อยวันอันตราย น่ากลัวนะคะถ้าฟังแบบนี้
คือถ้าไม่มีมาตรการที่ดีหากยังไม่ได้วัคซีนที่เพียงพอ
มันอาจจะทำให้คนไทยกว่าครึ่งประเทศติดโควิดนะครับ
หมอมนูนนะครับเขาออกมาเตือนแบบนี้นะครับ
ว่าในอีกร้อยวันข้างหน้าจะเป็นหนึ่งร้อยวันอันตราย
ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่แท้จริงของประเทศไทย
อาจเพิ่มขึ้นเป็นสามสิบห้าล้านคน
หมายความว่ายังไงหมายความว่าคนไทยครึ่งประเทศจะติดเชื้อ
และอาจจะมีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มอีก สามหมื่น คน
ไม่สามารถควบคุมการระบาดได้อีกต่อไปแล้วค่ะ
คือถ้าพูดถึงการอยู่บ้านเนี่ยอาจจะไม่สามารถหยุดยั้งเชื้อ
หรือบ้านเองเนี่ยอาจจะกลายเป็นแหล่งระบาดสูงสุดก็ได้

คือมันก็เป็นเรื่องจริงอยู่เพราะว่ามันมีข้อมูลตรงนี้ว่า
การติดเชื้อโควิดจากที่บ้านมันมีตัวเลขสูงขึ้น
คนในบ้านนั่นแหละเอามาติดกันเองเนี่ยนะคะ

อยากจะให้รัฐพิจารณาผ่อนคลายมาตรการบางอย่าง
เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็เสียหายกลัวจะเสียหายมากไปกว่านี้
ประเด็นเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ
หมอมนุนระบุว่าตอนนี้คนไทยฉีดวัคซีน
แรกไปแล้วประมาณสักสิบหกล้านคน
ยังมีที่ไม่ได้ฉีดอีก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านคน
หมอนุนบอกว่าวิธีเดียวที่จะลดจำนวนผู้ป่วย

และต้องเร่งฉีดให้เร็วที่สุดภายในหนึ่งร้อยวัน
นับจากนี้ไม่ใช่รอจนถึงปลายปี
หรือต้นปีหน้า มันอาจจะช้าเกินไป
ต้องปูพรมฉีดแอสต้าเซเนก้าให้คนไทยอีก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านคน
คือฉีดวันละห้าแสนคนเลย
ก็โฟกัสที่วัคซีนเข็มที่หนึ่งก่อนครับ
เพราะตอนนี้หลายคนก็ยังไม่ได้ฉีดเข็มแรกกันเลย
เพราะฉะนั้นถ้าอย่างน้อยได้เข็มแรกกันไว้ก่อน
ภูมิต้านทานก็อาจจะสร้างเอาไว้ป้องกันโควิดได้ประมาณหนึ่งนะคะ

มาดูหน่อยมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะว่า
ทำแบบนี้มันเกินไปไหม
โอ้โหหอเราเจออย่างนี้เขาแล้ว

มองไปทางไหนก็มีแต่ขยะ
อยู่ที่ไหนกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

หลายคนสงสัยส่งข้อความไลน์มาด้วยบอก
เอ๊ะรายการคู่กัดสะบัดข่าวเนี่ย

ถ้าไม่เชื่อนะคุณผู้ชมส่งไลน์มาคุยกันหน้าจอก็ได้ทักทายกันหมดเลยนะคะ

คุณพัชรินก็เห็นคุณรถจี๊บก็เห็นว่าทักทายกันอยู่
เพราะฉะนั้นคุยกันสดตรงนี้ได้เลยตลอดทั้งรายการกับเราจ้า
นี่ถ้าไม่ติดว่าใส่หน้ากากจะยิ้มให้ดูเหงือกให้เห็นว่ามันสดจริง

มาดูเรื่องนี้กันดีกว่าหลายคนรอคอยแล้วเราเล่าข่าวเรื่องนี้มาหลายวันแล้ว

เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยว่าจุดออกมาแล้วผลเป็นไงฮะ
นี่เลยแม่น้ำหนึ่งผู้โด่งดัง
ด้านศาสตร์ของตัวเลขรายปัก

นัดจุดทูปพ่อปู่เมื่อช่วงสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาของเมื่อวานด้วยล่ะ
แล้วเธอโพสต์โหมโรงเรียกแขก

งเตรงเตรง
ตั้งแต่ในช่วงเก้าโมงเช้า
เนี่ยบอกเลยว่าวันนี้จะจุดทูปตอนสองทุ่มครึ่ง
ของจริงยังไม่ได้จูดนะ

มีคนแบบว่าแย่งซีนนะคะ
แล้วแม่น้ำหนึ่งบอกอีกนะว่า
เตรียมให้ดีเตรียมตัวให้ดีนะคะ
หลายคนก็อยากจะ เจอ กับแม่น้ำหนึ่ง นี่แหละ ธุรกิจเจ้าของ กิจการการ งาน
แล้วก็มีเครื่องรางของขลังต่าง
เอามาให้แฟนที่สนใจเขาได้เช่าบูชาอันนี้ก็ว่ากันไปเรื่องของความเชื่อนะ

หนึ่งแกตอบว่าไงไปลองฟังดูครับ ใครรอทูปปู่รัฐบาลไทยใครรอทูปปู่รัฐบาลไทย ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่อุไร
ใครรอธูปปู่รัฐบาลไทย
หนึ่งจะไลฟ์แจกวันที่สิบห้านะคะ
แต่หนึ่งจะลงกลุ่มให้สมาชิกก่อนวันนี้นะคะ
เอ้ายังไงอะ เนี่ยลีลานะ
เหรอต้องรออีกอะดินี่มันวันที่สิบสามเองอะ
มันก็มันก็ไกลเหมือนกันนะ

ไม่ต้องรอถึงวันนั้นหรอกค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเลขทูปแม่น้ำหนึ่งที่จุดมาแล้ว
นี่เราเอามาให้ดูแบบนี้
ล้าบานล้าบานไทย เลข เออรู้กัน นั่นแหละ
ตกใจอะ ตกใจอะไรคะ ตกใจทูบมันงอ
ถึงทูบข้างบนนะผมไม่ได้ดูทูบข้างล่างเลยผมพูดจากใจจริงนะเนี่ย

ไม่รู้ผมไม่รู้ผมพูดอะไรไม่ออกผมเห็นแล้วผมก็ดูทูบมันงอเฉย
เวลาจุดทูบบูชาอะไรต่างก็แตกต่างกันนะคุณชนะ
สามดอกบ้าง อุ้ยคุณอย่าไปบอกสามดอกอะไรนะคุณเห็นไหมเนี่ย
ไม่ใช่ดิฉันพูดถึงเรื่องของการบูชา บูชาพระบูชาเทพไม่เหมือนกัน
ดอกบ้างอะห้าดอกบ้างเอาเป็นพูดเลขซ้ำอีกแล้ว เอาเอาเอาอย่างนี้
ใครที่เป็นแฟนคลับแม่น้ำหนึ่งก็ดูกันไปใช้วิจารณญาณด้วยแล้วก็ลงทุนแต่พอดิบพอดี
ไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อนเพราะความเชื่อพวกนี้
เรื่องความเชื่อใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับส่วนเรื่องนี้ดูแล้วเนี่ยโอ้โหน่าเห็นใจ
จริงค่ะเพราะว่าชาวเน็ตนี้โอ้โหออกมาแสดงความคิดเห็นมากเลยเกี่ยวกับกรณีของลูกบ้าน
จะเป็นลูกบ้านไหมคนที่เขาไปเช่าห้องพักอะเป็นสาวสวยหน้าตาดีเลยนะแต่พอเปิดห้องเข้าไปขยะเต็มไปหมดเลยค่ะ

พี่มุมซ้ายอย่ามามองนะ ฮะ

ผ้าอนามัย อือหือ โสโครก

เราเจออย่างนี้เขาแล้วขีดไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาขน

เห็นอย่างนี้หลายคนตั้งคำถามเหมือนกันเลยนะว่าอยู่ได้ยังไง อยู่ตรงไหนของห้องคะเนี่ย นั่นดิ
เจ้าของหอพักเนี่ยเขาถึงกับงงเลยค่ะว่าโอ้โห
ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองเคยเจอแต่ในข่าวเจอแต่ในทีวีที่เขาเล่าเรื่องนี้ค่ะคุณชนะ
เต็มไปหมดแล้วครับขยะทั้งนั้น
แล้วที่เจ็บใจนะเขาว่าอย่างนั้นนะก็คือลูกบ้านเขาเนี่ยโอ้จริงนะ
ก็เป็นคนหน้าตาดีแต่ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ได้แล้วที่สำคัญยังไม่ยอมจ่ายค่าเช่าหอพัก
เก็บกระเป๋าหนีไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โหทิ้งเอาไว้แบบนี้ไม่ดีนะคะ
บอกพี่กัดหน่อยละกันหอพักแห่งนี้อยู่ที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวลงพื้นที่ไปถึงที่แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะถุงดำที่อยู่ด้านหน้า
นี่คือ ไม่ใช่ของทั้งหอพักนะของเฉพาะห้องเธอ สิบเก้าถุงดำมาค่ะ โอ้โห
แล้วมีถุงที่บรรจุผ้าอนามัยอย่างเดียวถึงสี่ถุง
เก็บไว้ทำไมตั้งเยอะแยะงั้นเรา มันเอาไปแลกของไม่ได้นะ
มันไม่ใช่สะสมสะสมแต้มแรกของ
คุณเห็นแบบนี้ก็อึ้งอะน่าสงสารคนเก็บจริง
จริงครับจากการพูดคุยกับป้าจำรูนหลำคำนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลหอพัก
ป้าแกเล่าว่ามีสาวโรงงานหน้าตาดีละ มาพักที่นี่ เดือนที่แล้วกลางเดือนที่แล้วนะ
หญิงสาวคนนี้สักพักก็หายไปเลยกระทั่งป้าแกหากุญแจไปเปิดดูโอ้โหอะ แล้วป้าอยากจะฝากบอกอะไรเกี่ยวกับ
ลองฟังเสียงของป้าว่าแกรู้สึกยังไงตอนเปิดประตูเข้าไปดูอะครับ
พอโผล่ออกไปเข้าไปเท่านั้นแหละ มันไม่มีสมบัติก็เพราะว่ามันมีขยะเต็มห้องนี่สิ
ผ้าอนามงผ้าอนามัยแห้งกลางเต็มหมด ในห้องน้ำปิดฝาห้องน้ำไม่ได้เลย มันแน่นไปหมด
ไม่เคยคิดเลยสิบเจ็ดปีแล้วฉันอยู่ดูแลหอนี้มาไม่เคยเจอใครสกปรกขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้โหผู้หญิงสาวหน้าตาก็ดีไม่น่าเป็นอย่างนี้เลย โอ้โหเห็นแล้วตกใจจะเป็นลม
โอ้เนี่ยเห็นแล้วตกใจจะเป็นลมแล้วมันอย่างนั้นจริงอะ
ไม่มีใครคิดหรอกค่ะว่าจะเจออะไรขนาดนี้นะป้าบอกว่าไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีนะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ส่วนที่มาโพสต์ในโซเชียลเนี่ยก็อยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับเจ้าของห้องเช่ารายอื่นเหมือนกัน
ว่าเราไม่รู้หรอกนะว่าลูกบ้านหรือคนมาเช่าห้องเนี่ยจะมีพฤติกรรมยังไงยังไงก็คอยสอดส่องดูแลเอาแล้วกัน
เอาแต่เอาจริงคนที่มาพักหรือว่าคนที่มาเช่าห้องที่เขาทำตัวดีดีปฏิบัติดีมันก็มีเยอะ โอ้เรียกว่า
เราไปพักห้องเขาแล้วก็ดูแลห้องเขาเหมือนเป็นบ้านเราอะ นะ ครับ
ที่จังหวัดชายภูมินะครับคุณหญิงผู้หญิงวัยห้าสิบสามปี
คนนี้เธอบอกว่ามีเรื่องที่ต้องให้สื่อช่วยหน่อยเพราะเดือดร้อนจริงจากเพื่อนบ้าน
อุ้ย นั่นนั่นไหนไหน เห็นไหม บักโดดตีนะ เออ
แม่นบอกเฮ้ยมันมองเรา ใช่ปะ ไม่รู้เฮ้ยมันคว้างของใส่บ้านเฮา
เห็นไหมมาแล้วหนึ่งขวด แล้ว มีความพยายามมากนะ โอ้โ ห
ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านอะ เพื่อจะมาเครื่องขวดเนี่ย
ให้ข้ามมา อีกบ้านอีกหลังหนึ่ง ของผู้หญิงวัยห้าสิบสามปีที่เขาเดือดร้อนนะครับ โอ้โห
ค่ะวงจรปิดบันทึกภาพชัดเจนเลยนะ
ใช่ครับผู้เสียหายแล้ว กัน นางราตรี สุนนักรบอายุห้าสิบสามปีนะครับ Nei, just det. Mm.
บ้านเขาอยู่ในพื้นที่หมู่สิบสามตำบล หนองนาแสงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ค่ะ

เล่าให้ฟังว่าโอ้โหพอคว่างมาแบบนั้นเศษขวดมันแตกกระจายเต็มอยู่หน้าบ้านเลยครับคุณชิสา
ทีนี้มันมีคลิปอีกมุมหนึ่งค่ะก็คือตอนที่ผู้ชายคนนี้เดินอยู่ริมถนน
แล้วผู้เสียหายเนี่ยกำลังจะเดินไปคุยด้วยไปสอบถามถึงสาเหตุ
แต่ผู้ชายผู้ก่อเหตุคนนั้นไม่ยอมคุยด้วย

เนี่ยนะคะแล้วเขาก็วิ่งหนีไปจากนั้นกลับเข้าบ้านไปเอารถเก๋งขับมาแบบนี้
ขับมาแบบนี้จะพุ่งชนคุณพี่ราตรีเนี่ยคุณผู้ชม
โอ้โหดีที่พี่เขาหลบเข้าไปได้นะคะ
ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ต้องบอกแบบนี้ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอบอกว่ายังเคยถูกปลาไข่ไข่ไก่
โอ้โหเหม็นคาวเลยสิ
เครื่องเข้ามาในบ้านด้วยส่วนสาเหตุคาดว่ามาจากเรื่องแมวหรือสุนัขหรือเปล่า
ที่ไปถ่ายเอาไว้ที่หน้าบ้านของชายคนก่อเหตุ
แต่ตัวเธอเองผู้เสียหายก็บอกว่า
จริงถ้ามีเขาก็จะไปเก็บให้นะแต่พอบอกว่าจะไปเก็บให้
ตัวคนที่กระทำความผิดเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องไม่เป็นไร
จริงบริเวณนั้นก็มีแมวมีหมาอีกกว่าสิบตัวนะคะ
ซึ่งก็มาโทษว่าหมาแมวเนี่ยอาจจะเป็นของคุณราตรีนี่ก็ได้ที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเขา
นี่แค่อีกเรื่องหนึ่งนะยังมีอีกตั้งหลายเรื่องที่เคยทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
คือไปลองถามคนอื่นดูบ้างเออคนที่อยู่ในระแวกนั้นเขาว่ายังไง
เพื่อนบ้านคนอื่นบอกว่าก็โดนเหมือนกัน ก็โดนถูกด่าทอบ้างด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
แล้วก็ เคยเห็นนะ คนที่เขาทำพฤติกรรมร้ายแรงแบบนี้
ขี่ไปแล้วก็ไปมีเรื่องกับบ้านหัวมุมอีกนะคะไม่ใช่วันเดียวกันนะคะ
ไปบอกเขาไปด่าทอเขาไปขู่เขาทุกอย่างเลย
แล้วก็คว่างขวดเข้ามาแล้วเราก็ถาม
เพราะเราสงสัยเราอยู่เฉย ทำไมเป็นแบบนี้มาทำแบบนี้
ลูกชายก็ไม่อยู่มีแต่คนแก่อยู่น่ะ หลานก็ตกใจวิ่งหนีร้องไห้
ล่าสุดล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปบ้านผู้ก่อเหตุเลยนะ
ไปหาอยากไปคุยด้วยแต่ก็ไม่เจอค่ะคุณชนะ
ส่วนทางด้านนายเดชาทัศน์ไทยนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสาม
ระบุว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางผู้กำกับการสภ.เมืองชัยภูมิเนี่ย
ประสานมาอย่างตัวเขาเพื่อจะมาช่วยในการไกลเกลี่ยเรื่องนี้
แต่ตอนเนี้ยเจ้าหน้าที่ยังไม่มานะและหลังจากที่สื่อเนี่ย
นำเสนอข่าวนี้ออกไปโอ้โหชาวบ้านเขารู้สึกว่าหวาดภาวะหวาด
กลัวกว่าเดิมอีกอะกลัวจะมาโดนเอาเรื่องอะดิ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับร้อยตำรวจเอกชัยพรพรมเสนารองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองชัยภูมิ
กล่าวว่าตอนนี้เนี่ยได้เชิญตัวผู้เสียหายมาสอบสวนเพิ่มเติม
และเบื้องต้นบอกว่าสามารถเอาผิดกับผู้ก่อเหตุได้
ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์ส่วนในคดีอื่นเอาเอางี้
เดี๋ยวต้องรอก่อนแล้วกันส่วนเนี้ยหลักฐานต่างเนี่ย
มีน้ำหนักนะคะเขาไว้ใช้ในการต่อสู้ทางคดีกันไป
เดี๋ยวยังไงนะคุณผู้ชมเราก็ต้องรอติดต่อทางผู้เสียหาย
รวมถึงผู้ที่ก่อเหตุด้วยแล้วก็ต้องให้ข้อมูลทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าตอนนี้ความคืบหน้าล่าสุดเป็นแบบนี้
อารมณ์บ้างคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลพบุรีไป ดูเรื่อง ของ ลิงลิงลิงหลายๆครั้งหลายๆคราเรานำเสนอข่าวออกไปเป็นภาพลิงแบบว่าโอ้โหมาเป็นแก๊งเป็นกลุ่มใช่ไหมตีกงตีกัน ภาพ ลักษณ์เขาเสียหมด เอางี้ละกัน เมือง ลิงเมือง ลิง เขามีเขามี กลุ่ม เอา
ไปดูภาพน่ารักของมันบ้างบางทีมันก็มีมุมที่แบบอยู่กับชาวบ้านแถวนั้นแบบว่ามีมิตรไมตรีจิตที่ดี

โอ้โหคุณชนะครับมีมิตรใบตรีอะไรขนาดนี้คะ เอาจริงผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้
คุณผู้ชม ลิงตัวเล็กตัวน้อยที่บุกเข้ามาที่ร้านขายอะไหล่รถยนต์ที่อยู่ตึกแถวใกล้ๆกับศาลพระการในอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีตรงนี้เนี่ย มีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นหญิงสาวเจ้าของร้านนั่นแหละ ค่ะ
แทบจะไม่ใช่ร้านอะไรรถแล้วแทบจะเป็นสวนสัตว์เป็นแหล่งรวมของลิง

ถามว่าทำไมลิงถึงมาเยอะคุณชิสา
ก็คำตอบก็คือเจ้าลิงพวกนี้
มาเพราะว่าเจ้าของร้านเขารักลิง
อ้าวรักลิงแล้วก็ ลิงจักจัก
รักจริง นั่นไง
รักอย่างเดียวไม่พอนะยังให้อาหารมันด้วยไง
แล้วถ้าหากว่าลิงตัวไหนถูกรถชนหรือว่าบาดเจ็บจากการต่อสู้ถูกกัด

ก็โดนชนบาดเจ็บเจ้าของร้านโทรตามประกันให้
ไปถึงขั้นนั้นเขาก็พาไปรักษา
นี่แหละแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่า
ลิงฝูงนี้ชาวบ้านเขาตั้งชื่อให้ด้วยนะ
อะชื่อว่า ฝูงร้านชโยวานิช

เป็นหนึ่งในแปดฝูงที่อยู่ใกล้กับสารพระการนั่นแหละ
เอางี้เดี๋ยวถ้าเกิดฝูงนี้มันใหญ่โตขึ้นมา
เดี๋ยวมันไปสร้างอิทธิพลสร้างอนาเขตนะ
เอ้ยเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้

กระดกยาคลุ้นนมเปรี้ยวนั่นแหละ
มือไม่ต้องเออปากพี่กระดกได้เอง

โอ้โหไม่ใช่มีแค่เจ้าเลิฟนะคุณผู้ชม

โอ้โห เป็นนักสู้ในตำนานค่ะคุณชนะ
เนี่ยเชื่องมากนะขนาดว่าเจ้าของ
ไม่ใช่เจ้าของสิคุณพี่เนี่ยนะคุณพี่ประจำร้านเขาเขาเรียกว่าไงอะ
ง้างปากมันเหรอโชว์เขี้ยวอะ
มันไม่ดุร้ายนะดูมันเชื่อง
เชื่องไงสนิทสนมแต่ว่าดูจากเขี้ยวแล้วเนี่ยคิดว่าคงผ่านสนามรบมาเยอะ

ขอดูอีกทีขอดูอีกทีโอ้โหดูฟันดินึกว่าข้าวโพดอะ

แต่มันก็เป็นเป็นรอยแผลของนักสู้เขาถึงบอกไง

ใช่ลิงลบ ลิงลบบุรีลิงลบบุรี แล้วลิงลบจะเป็นยังไง

ลิงเนี่ยมันมีสองมุมสองด้านจริงที่ลบบุรี
เอาล่ะก็ต้องยอมรับว่าบางส่วนมันอาจจะไปรบกวนการใช้ชีวิตอยู่ของประชาชนแถวนั้น
แต่หลายตัวนะครับมันก็อยู่กับประชาชนแถวนั้นได้อยู่เหมือนกัน

ยังไงเราก็ปรับตัวไปตามสภาพเพราะยังไงก็เป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยอะเนอะ
จังหวัดลบบุรีคู่กับลิงอยู่แล้วนะคะ
เอางี้ละกันคุณผู้ชมชีวิตของเรามันมีขึ้นมันมีลงนะ
มันไปตามกระแสขึ้นเหมือนท้องทะเลเอาจริงนะ
โอ้โหชีวิตของเรามันต้องมีสีสันขนาดนั้น
ผมว่าทำไมต้องมาดราม่าในช่วงนี้คือเรื่องของเรื่องอยากจะให้ดู
คนสู้ชีวิตคนหนึ่งสู้กับกระแสน้ำขึ้นลงขึ้นลงอย่างไม่ย่อท้อ

โอ้โหชีวิตมีขึ้นมีลงจริงๆด้วยค่ะขึ้นตามกระแสน้ำลงตามกระแสน้ำ
แบบนี้มันต้องอดทรหดอดทนขนาดไหน
ถ้าเป็นผมนะตำเสร็จไปสักคกหนึ่งอ้วกแน่นอนเลยครับคือไม่เมาเหรอ
อารมณ์มันคล้ายแบบแบบมันโครงเคลงอะ

แล้วคกแรกอะ คกคกแรก
คกแรกไม่ได้เตรียมมาสิ เอาไม่เป็นไร

สามไม่มีไม่ไหว เมาเมาเมาเลย
แต่เรื่องของเรื่องต้องชื่นชมในความเป็นนักสู้ไง
เธอก็พร้อมจะสู้นะครับเอางี้ละกันเป็นกำลังใจให้
เดี๋ยวสถานการณ์กลับมาเป็นปกตินักท่องเที่ยวก็คงจะมา
ที่ผมเดาเอานะน่าจะเป็นบริเวณตรงที่แบบว่าช่วงหน้าแรงตามเขื่อนต่าง
แถวทางภาคอีสาน ร่องแพอะไรแบบนั้น ร่องแพ เออถ้าเป็นอุบลก็หาดคูเดือ
ดิฉันเคยไปตอนเด็กอุ้ยสนุกสนานมากก็จะมีคนมาเสิร์ฟอาหารแบบนี้
ถ้าขอนแก่นจะมีที่ไหน ขอนแก่นไม่รู้ดิไม่เคยไป
พัทยาสองเหรอพัทยาสองคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกก็ได้

ถามคุณผู้ชมถามคุณชนะหน่อยดีกว่า
ว่าถ้าคุณเป็นสามี

ถ้าคุณได้แต่งงานมีภรรยาคุณจะกลัวภรรยาไหมคะ
เฮ้ยเราก็ต้องเราก็ต้องกลัวนะ
แต่บางทีเราอาจจะไม่กลัวก็ได้แล้วก็แล้วแต่บางจังหวะเวลา

เพราะว่าถ้าจะตอบว่ากลัวไม่กลัวเนี่ยมันก็ต้อง
ถ้าตอบไม่ดีแล้วก็หายนะอาจจะมาถึงตัวค่ะ พ่อ พ่อกลัวแม่ไหม ครับผม ถามว่ากลัวแม่ไหม
ดูหน้าพ่อ ดูหนวด ดูรอยสัก

ให้มายืนตรงนี้เลยพ่อยังไม่กลัวเลยบอกไว้ให้

ถ้าคิดจะมีแฟนอะเราต้องเป็นคนบังคับแฟนได้ไม่
ไปไหนนะฮะทำไมไม่ค่อยบอกกันล่ะมาฟังก่อนสิ

พ่อไม่เคยกลัวใครหรอกเอ้ยสะกิดสิ
พ่อยืนหนึ่งจะบอกไว้ให้ บอกว่า
กูว่าทำไมถึงวิ่ง คงเป็นภาพลวง
ชัดเลย ชัดเลยรอกูด้วย
คนอย่างพ่อยืนหนึ่งบอกแล้ว
แหม นี่ทำเก่งนะพ่อนะ
กับลูกเนี่ยพ่อยืนหนึ่งพ่อยืนหนึ่งไม่เคยกลัว

ตัวจริงมายืนแล้วก็พ่อไม่ยืนแล้วยืนไม่ไหวแล้ว

ถ้าอยู่ต่อแล้วเดี๋ยวได้โดนได้โดนโอ้โหกลัวเมีย
โอ้โหกลัวเมียนี่นะออกจากกลุ่มเราไปเลย
โอ้ยเก่งอีกแล้วคุณชนะ

เขาเรียกว่าไม่กลัวแต่เกรงใจ
ไม่มีใครเขากลัวกันหรอกเขาเกรงใจกัน

แฮปปี้ เออ Happy Wife

ท่องเอาไว้นะคุณพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลายแหละ
แต่บางครั้งบางคราวเราก็ต้องออดอ้อนขอบางสิ่งบางอย่างจากเขา

แล้วต้องดูอะไรรู้ไหม ดูปฏิทินดูวันให้ดี ดูอะไรคะ

โอ้ยเสียใจ

วันนี้วันพระ วันนี้วันพระ เซ็ง เอา เอาวันพระอ้าว

หมายความว่ายังไง นั่นน่ะสิจะขออะไรก็วันพระ เขาขออะไรคะ
เอ้าแต่ทำไมเขาบอกเซ็งอะ
ผมไม่เข้าใจคุณเลยคุณสามีคุณไปขอไปออดอ้อนอะไรเขาในวันอย่างนั้น
โอ้โห วันนี้วันพระ อดเลย อดเลย
ก็คิดซะว่าได้ทำบุญได้สวดมนต์
วันอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะบอกเลยนะวันพระไม่ได้มีคนเดียว
ก็นับเอาเดือนหนึ่งก็สักสามสี่วัน ดูปฏิทินได้ดี
จะบอกให้ว่าไม่ได้มีคนเดียวพูดมากไปเดี๋ยวบาปเรื่องของเรื่อง
คุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างพอเราพูดถึงพระแล้วเราก็ดูคลิปต่างในโลกโซเชียลนะคุณผู้ชมนะ
คือเดี๋ยวนี้มันออนไลน์มันมันไปไกลแล้วล่ะแต่พอเราไปเห็นคลิปบางคลิปที่เกี่ยวข้องกับพระ
แล้วเรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันครับ ถ้าเธอเห็นเราเป็นของเล่น เธอช่วยกลับมา

แล้วพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนเขาก็แสดงความเห็นว่ามันดูไม่สำรวมเลยเนาะ

ใช่ค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นคลิปที่เกิดขึ้นนะคะของพระรูปหนึ่งในพื้นที่กำแพงเพชรนะคะ
คลิปเนี่ยเขาบอกนะว่าพระที่เห็นเอาเรียกพระแล้วกันนะคุณนะ
ตามตามที่เห็นนะคือยืนสูบบุหรี่ด้วยเต้นไปด้วยอะครับ
ยิ้มหวานให้กล้องไปด้วยคือถ้าบอกว่าเป็นพระจริงจริงเนี่ย
ก็ดูไม่สำรวมนะคะ คือคนที่เขาเห็นคลิปเนี้ยเขาก็คอมเมนต์เนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไปในทางเดียวกันว่าหากยังตัดทางโลกไม่ได้ก็ศึกเถอะนะ
มันจะทำให้พระพุทธศาสนาเราดูหม่นหมองไปอะ ใช่นะคะ
ก็มีพระรูปหนึ่งเข้ามาเตือนเหมือนกันในคอมเมนต์เนี่ยนะบอกว่า
อยู่วัดไหนบอกจังหวัดมาทำตัวไม่สมเป็นพระเลย
เห็นแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเสื่อมพระสงฆ์ด้วยกันนะคะ
พระก็มาเตือนเตือนคนนี้นะคะคุณผู้ชมครับล่าสุดนะ
ล่าสุดยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากเจ้าของคลิปรายนี้แต่อย่างใดนะคะ
ก็สอดส่องกันหูเป็นตากันคือจริงคนไทยเราก็นับถือศาสนาพุทธถูกไหม
ก็เริ่มสายศรัทธาพระสงฆ์เห็นแบบนี้เราก็อาจจะไม่สบายใจนะคะ
ก็น่าจะต้องช่วยกันดูแลหน่อยนะคะอีกเรื่องหนึ่ง
หนุ่มคนนึงเนี่ยหลอนยาค่ะคุณผู้ชมแล้วกลางดึกเนี่ยโอ้โหออกมาอารวาสใหญ่เลยนะ
เรียกว่าทำให้พระแตกตื่นกระทั่งว่ารุ่งเช้ามาแล้วเนี่ย
ก็ยังไม่เลิกคลั่งไล่กวดชาวบ้านเขาจนตรงเรียกว่าหนีกันกระเจิดกระเจิงอะค่ะ
แล้วยังมีการแกล้งแกล้งยังไงรู้ไหมนั่งเข้าทรงหน้าองค์พระ

กูของจริง เริ่มฟ้องพวกมึง มึงจำไว้ มึงต้องมาตบตากู
นั่งบนงึมงำพึ่มพำลอยหน้าลอยตาพูดจาไม่รู้เรื่องอืม
อยู่หน้าพระพุทธรูปหลวงพ่อทันใจอยู่ที่วัดใหม่ไทยอีสานครับ
หมู่เจ็ดตำบลลานศักดิ์อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ครับ
คือหนุ่มคนนี้เข้าไปที่วัดช่วงกลางดึกนะคุณชนะ
คือพยายามเคาะประตูกุฏิพระในวัดอย่างแรง
ไม่แค่นั้นนะไปตีกลองตีระคังลั่นวัดอะ
แล้วไปตีอะไรตอนนั้นพระท่านตกใจยังไม่ถึงเวลาฉันเพล
ก็นั่นน่ะสิคุณพระเองก็หวาดภาวะแตกตื่นไม่กล้าจะจำวัดนะสิ
อยู่ดีได้ยินเสียงระคังเหง่งมาแบบนี้
สุดท้ายหนุ่มคนนี้ก็ไปนั่งคลั่งจะแบบเหมือนกับไปนั่งเหมือนมี
คนมาเข้าทรงอยู่ที่หน้าองค์พระประธาน
จนเช้าอะค่ะมีหน่วยกล้าตายเข้าไปคุย

เกลี้ยกล่อมไปคุยอยู่นานแต่คุยยังไงก็ไม่รู้เรื่อง

ขู่ผู้ใหญ่บ้านอีกคุณชนะ
นั่นโอ้โหใครจะกล้าเข้าไปคุยด้วย
เอางี้ละกันไปแจ้งตำรวจดีกว่า
ตำรวจภูทรลานศักดิ์นะฮะคุณผู้ชมฮะ
ก็ส่งกำลังมายังที่เกิดเหตุพร้อม
เครื่องมือก็คือไม้งามที่เอาไว้จับคนคุ้มคลั่ง
ค่ะ ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่นะครับ
นายปากรก็มีอาการคุ้มข้างอีกนะเอ้า
วิ่งออกจากองค์พระประธานตรงนั้น
แล้วก็ไปไล่กวดชาวบ้านแล้ว
ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุเขามาทำบุญ
โอ้ยจะวิ่งวิ่งไหวไหมล่ะคุณยาย โอ้โหเจอผู้ใหญ่แล้ว
ทำไมไปวิ่งไล่เขาเหรอผู้สูงอายุ
ค่ะ น่าสงสารจริงคือผู้สูงอายุเขาวิ่งกันไปคนละทิศคนละทาง
แล้วก็ยิ้มแป้นเลยเนี่ยบอกพี่มาจับเลยอะผมเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอายังไงซะไปลองฟังเสียงเขาหน่อยฮะ

เจ้าอาวาสช่วงตีหนึ่งจริงป่ะไปเคาะประตูเจ้าอาวาสอะ
ไม่จริงครับ อะเมื่อคืนก็เจ้าอาวาสบอก
หลวงพ่อผมครับ องค์ลงว่างั้นเถอะ
ก็เลยไปขอน้ำกินคอแห้งครับ
แต่เขาไม่เปิดตั้งทีผมไปส่องดูหน้าต่าง
ผมคิดว่าเขาตายครับผมเลยขอแรงครับ
ขอแรงทีเดียวครับครับ องค์ลงบ่อยไหมเนี่ย
ก็มาเรื่อยครับถ้ายังไม่จบครับ ไปกันใหญ่
ไปถามเจ้าอาวาสนี่ท่านนี้ท่านเจ้าอาวาส
วัดบ้านใหม่ไทยอีสานท่านบอกว่าไอ้นายปากรณ์เนี่ย
อดีตเคยติดยาเสพติด เกิดอาการหลอนยา นั่นไง
พอถามว่าเอ้านายปากรณ์เนี่ยตอนจับได้นะนายปากรณ์ ไปเคาะไปเคาะกุฏิพระจริงเปล่า ก็กลัวนะดู
นายประกอบบอกเปล่าแต่ก็ก็ก็เคาะแรงอะนึกว่าท่านหลับ

แล้วยังไงยังจะเคาะอีกเคาะดัง

เออกลัวพระท่านไม่ได้มรณภาพท่านหลับอยู่
ตัวเองนั่นแหละตัวเองน่ะยังไงไปเคาะพระยามวิการ
นี่เด็กยังกลัวเลยอะ
ทำให้เด็กทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยวิ่งแตกตื่นกันไปหมดเลย
บางทีฟังมันก็ขำอะเนอะแต่จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องน่าเป็นห่วง
บางทีเสพยาเยอะมันก็ทำให้สมองสมองเรานี่มันไม่ดีไปแล้ว

จัดการด้วยแล้วกันนะครับศุกร์สิบสาม ศุกร์สิบสามอุ้ยเขามีความเชื่อ
เออตกใจมือ ใจคอไม่ค่อยดี
คุณใจเย็นเย็น เอ้าเรื่องของเรื่องจะเล่าเนี่ยนะฮะ
เป็นเรื่องของกุมารทอง กุมารทองเขาบอกว่าเขาเลี้ยงเอาไว้
เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะหนุ่มคนนี้เขาเลี้ยงกุมารทองเอาไว้
บอกว่ากุมารทองบ้านเขาสนเหลือเกินเรียกว่าดื้อดื้อดื้อมากครับ
พอดีเพิ่งขึ้นมาห้องนะครับ คลิปนี้ก็สดๆร้อนๆเลยครับ

ซื้อมาให้แล้ว ตามสัญญานะมีอะไรก็บอกกันดีๆอย่ามาทำอย่างนี้

ช่วงที่เนี่ยกำลังกำลังพูดอยู่เนี่ย
เนี่ยนะกำลังอัดอยู่นะน่าจะอัดคลิปอะเนาะ
คือคุยไปคุยมาแล้วหันมาปั๊บ

เออแล้วตัวเขาเองเขาก็บอกนะว่าเอาก็ซื้อให้แล้ว
ทั้งนมทั้งน้ำแดงจะเอาอะไรอีก

เขาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของกุมารทองที่เขาเลี้ยงเอาไว้

บ่นอยู่น่ะพวงกุญแจล่วงลงมาเฉยเลย
เออเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ก็น่าประหลาดใจเหมือนกันนะ

หลังจากนั้นหนุ่มคนนี้
ก็ยังถูกกุมารทองเล่นสนไม่เลิก

แบบมีดูมีอารมณ์อะเออ

แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไง

ถ้าจะมาเล่นกันอย่างนี้ให้หวยกันดีกว่านะ

กูไม่ใช่เพื่อนเล่นพวกมึงนะเว้ยอะไรก็มีให้หมด จะเอาอะไรอีกอะ
หืม เอาดิ ทำให้ดูหน่อย
เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลยอะ อ้าวมากไปแล้ว
จะเอาแบบนี้เหรอ ถ้าจะมา เล่นกันบ้า ไปแล้ว เอา ดู อีกทีนะ โอ้ย ดิฉันกลัว
อยู่เก้าอี้เลื่อนอะเอาเอาคุณดูนะตอนที่กำลังท้าทาย นะ ไม่ใช่เพื่
เห็นไหม เนี่ย เขาบอกว่าเขาก็ซื้ออะไรให้หมดทุกอย่างแล้ว พวกมึงนะเว้ยอะไรก็มี ให้หมด
อ่าของกินของเล่นอะซื้อให้หมดเลยนมน้ำกระตุงการ์ตูนของเล่น มา อ้าว
เอาอะไรอีกดูสินะ มาให้เห็นชัดชัดสิ ยังเก่งอยู่เลยอะ เออ
แล้วพูดท้าทายไปอีกนั่น มาเลยเก้าอี้เลื่อนได้คุณผู้ชม
บ้าไปแล้ว หมายถึงพี่อะอยู่อยู่ตรงนั้นอะ โอ้โห
ที่พี่คิดอะไรอยู่อะเป็นผมผมไม่อยู่แล้วนะ โอ๊ยแต่เขาก็ต้องมีความเชื่อ
แล้วจิตใจเขาก็ต้องเป็นคนแข็งแกร่งพอสมควรเขาถึงเลี้ยงกุมารได้อะ
โอ้จริง พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป เออเขาถึงอยู่ด้วยกันได้
หลายคนเขาก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้แล้วเขาเลี้ยงกุมารอะ
เขาก็มาคอมเมนต์บอกว่าที่บ้านเขาก็มีบ้างหรือบางคนบอกว่าเอ้ย
ก็ไม่เห็นสนแบบนี้เลย คือ แตกต่างหลากหลายบางคนก็เจอในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป
สำหรับคนที่เขามีความเชื่อเรื่องกุมารทองนะ ใช่ดิฉันเนี่ยฉันเล่าเลย
ยังไงเพื่อนเพื่อนดิเล่าเหอะเล่าเหอะเล่าเหอะอยากฟัง
ถ้าคุณไม่อยากฟังไม่อยากเล่าแล้ว ไม่เล่านิดนึง เอออยากฟังเล่าสิ
ว่าดิฉันเคยมีเพื่อนที่เขาเลี้ยงกุมารเหมือนกัน เป็นไงบ้าง
ดิฉันก็เคยเห็นเหตุการณ์ที่กุมารเข้าเพื่อนเลยอะ อืม
เขาก็จะเสียงเปลี่ยนไปอีกคนนึงแล้วก็จะมัดจุกทาแป้งอะ
นี่นี่เข้าหรือเปล่า อันนี้เปล่าอันนี้เสียงสองตัวเอง อ๋อเหรอ
ค่ะก็ไม่ได้ลบหลู่นะเล่าสู่กันฟังมันเป็นเรื่องที่ จริง
คนไม่เคยเห็นก็จะนึกภาพไม่ออกนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วกันนะ
คุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีเขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ตามเนื้อตามตัวเธอก็ศักดิ์เอาไว้ศักยันต์คืออาจจะรักสวยรักงามหรือว่ารักในเรื่องของความขลังของศักยันต์ก็ว่ากันไป
ค่ะ เธอนะฮะเธออ้างตัวว่าเป็นร่างทรงพ่อปู่แล้วมักจะคุยคนเดียวสักพักร้องไห้ด้วยแบบนี้ครอบครัวทนไม่ไหวช่วยหน่อยแล้วกัน

มันเป็นไปอย่างนี้ แล้วอะไรอะกูมาเนี่ยกูร้อง กูว่ามันร้องด้วยแต่มันไม่ได้ของกูอะไหม
รู้ว่าเป็นอะไร เฮ้ยเนี่ยเพลงอย่างนี้มาแล้วเต้นไม่ได้คุณชิสา เอาทำไมล่ะ
เรื่องของเรื่องอาการมีมากมายหลายแบบครอบครัว ครอบครัวเห็นแล้วเป็นห่วงเออ
ก็เลยเอางี้ช่วยหน่อยแล้วกันหมอปลา คนที่เห็นอยู่เนี่ยชื่อว่านางสาวพรทิพย์หรือว่าชื่อเล่นชื่อปุ๋ย
อายุสามสิบสองปี คลิปต่างที่เห็นเนี่ยคุณชิสาครับ ครอบครัวเขาเป็นคนถ่ายนะ เพื่ออะไรรู้ไหม ค่ะ อืม
เดี๋ยวส่งไปให้หมอปลา ใช่ครับให้มือปราบสัมภเวสีมาช่วยหน่อย
ค่ะก็หมอปลาเลยไปที่บ้านที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ไปถึงเนี่ยไปเจอรูปปั้นองค์เทพอะไรต่างวางอยู่เต็มไปหมดเลย
สามีของนางสาวปุ๋ยเนี่ยบอกว่าภรรยาเป็นคนนำมาบูชาค่ะ และหลังจากนางสาวปุ๋ยไปศักยันต์มาเนี่ยนะคะ
ตอนนี้สักมาแทบจะทั้งตัวแล้ว เริ่มรู้สึกว่าเอ๊มีอาการแปลกๆชอบพูดคนเดียวชอบร้องไห้อย่างที่
บอกแบบนั้นอะ โอ้นี่นี่ช่วงหลังอาการหนักขึ้นไง บางครั้งชอบแต่งตัวเป็นนักรบโบราณบ้าง
ใส่เสื้อยันทั้งชุดลุกขึ้นมาร่ายรำชี้ไม้ชี้มือด่ากราดเลย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าด่าใคร โอ้โห
แล้วหมอปลาบอกว่าก็ไม่สามารถสัมผัสถึงวิญญาณหรืออะไรได้เลยนะ
เพราะทุกครั้งที่ที่หมอปลาเขาลงพื้นที่แล้วไปเจอกับเรื่องราวพวกนี้เนี่ยนะครับ
เขาจะมีอาการก็คือหาวมีอาการแบบว่าน้ำตาไหล

นี่พอหมอปลามาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลง
เอาพวกรูปปรุงรูปปั้นอะไรต่างที่นางสาวปุ๋ยซื้อมาไว้ ทำแบบนี้
โยนทิ้งไปเลยทำลายเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับโอ้โหเอาเอาเดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะช่วงที่หมอปลา
เขาพูดเขาพูดถึงเขาพูดอะไรยังไงฮะ
เออ ใช่แล้วทำไมมันต้องอยู่ทางนั้นทางนี้ตรงนี้มันต้องอยู่ตรงโน้น
แล้วทำไมต้องมาทำของหนูอย่างนี้เพราะอย่างนี้เป็นอย่างนู้นวางตรงนู้นอยู่ตรงนี้
คือตรงหนูตรงนี้คือของหนูแล้วหมอปลาพามันมานี่ของหนูคือยังไง
จริงหรือไม่จริงเท็จหรือไม่เท็จแล้วอยู่ดีแล้วมาทุบของหนูอย่างนี้
ไม่ได้ทุบมันตกมือ มันดิ้น มันดิ้น เอา มาตกได้ยังไง
ทุกสิ่งทุกอย่างหนูมีพร้อมแล้ว มันจริง

มึงเป็นยังไง
แล้วมึงเอากูไปไว้อย่างนั้นแล้วกูสูญเสียไหม จะมีหรือไม่มีมาเรื่องกูบ้านกูไปหมอไป

โอ้ยมี
วางก็ได้หมอปลาวางก็ได้แล้วหมอปลาเดินหนีเลย
เออก็พยายามจะปลอบแหละแต่ว่าเธอก็โมโหมากอารมณ์เหมือนกับว่า
มาทำลายของรักของห่วงเธอไง
เสียใจที่ข้าวของของเธอแตกหัก
เธอก็เลยต่อว่าเป็นชุดคำดับหยาบคายมาเพียบเลย
จนสามีเธอเนี่ยต้องโอบเอาไว้ต้องประคองเอาไว้นะ

ใช่แต่ว่ายังไงรู้ไหมท้ายที่สุดหมอปลาก็เลยใช้ผ้าขาวม้า
มัดมือมัดเท้าเอาไว้แล้วก็ให้สามีเนี่ยอุ้มเธอขึ้นไป
ที่รถทีมงานของหมอปลาครับแล้วเดี๋ยวพาไปรักษาตัวนะคะ
ที่บ้านหมอปลาในจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
หมอปลาบอกว่าหลังจากพูดคุยกับตัวสามีของนางปุ๋ยนะฮะ
ก็ยืนยันว่าอาการเนี่ยมันน่าจะมาจากการหลอนยาเสพติดนะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไร ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณหรือว่าร่างทรงพ่อปู่อะไรทั้งสิ้น
เอาไปลองฟังเสียงหมอปลาเขาพูดยืนยันเรื่องนี้ฮะ
ก็คือเป็นสิ่งของที่อย่างหมอปลาบอกว่าเขาน่าจะเอามาจากที่ผ่านการใช้งานแล้ว
การใช้งานแล้วก็เชื่อพวกหมอดูร่างทรงไงเพราะอาการแบบนี้หมอดูร่างทรงเข้าทาง
เขาเลยทักว่ามีองค์ไงตัวเองก็จินตนาการก็เริ่มร้องรำทำเพลงเริ่มพูดภาษาเทพ
ภาษาเทพฝากพวกร่างทรงทั้งหลายนะหรือเทพทั้งหลายที่มึงดูข่าวนะ
มึงพูดภาษาคนให้รู้เรื่องเถอะมึงไม่ต้องพูดภาษาเทพหรอกนี่มันคือ สารเสพติด
อันนี้มันไม่ใช่ศัยศาสตร์แต่มันคือวิทยาศาสตร์ที่คุณใช้เกินจนร่างกายคุณรับไม่ไหว
มันเป็นเสียงของเอเย่นว่ามึงไปเติมของได้แล้วเพราะมึงหมดฤทธิ์มันจะได้ดี
สัมผัสอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับวิญญาณ สัมผัสได้ว่า ตรงนี้สกปรก เพราะผมเป็นคนทำไว้
นี่ฉันชอบบ่อปลามากเลยเวลาตอบคำถามนักข่าวแต่ละอย่าง
บางทีเราคาดไม่ถึงจริงจากเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องหนึ่งไปเลยอะ
เอออะยอมจริง ผมไม่มีคำพูดอะไรกับหมอปลาแล้วครับ
ผมแจ่มแจ้งทุกอย่างแล้วครับหมอปลาครับ ฝากด้วยแล้วกัน
วันผมจะพาหมอปลามานั่งคุยกันในรายการเนี่ย เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวไปดูซิว่า
คุณผู้ชายก็ทำอะไรเอาไว้แล้วต้องรับผิดชอบยังไงกันล่ะเนี่ย
เอ้าช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
มาแล้วค่ะ ไปดูเรื่องนี้ครับโอ้โหคุณพ่อคุณแม่ปวดหัว ทำไมล่ะคะ?
ลูกชายตัวดีทำเรื่องเขาแล้ว ไปทำสาวท้อง อะไรอะ
เรื่องใหญ่แล้วค่ะ ตายตายแล้วตายแล้วไปดูกันหน่อยฮะ
งานเข้าแล้วไหมเล่า ปล่อยออกนอกบ้านไปกี่วันปะโถ
นั่นนั่นแลบลิ้นโชว์อีก
ไปเลยไปขอโทษแม่เขาเลย ไปขอโทษไม่ได้ต้องไปรับผิดชอบด้วย
แม่น้องมนต์เขาไม่พอใจเนี่ย อุ้ย น้องมนต์ท้องเหรอ
ไปถึงในนั้นนะเดี๋ยวใครชื่อมนต์แล้วสะดุ้งขึ้นมาไม่เกี่ยวนะ
จดหมายตอนแรกฟังแล้วแบบตกใจนึกว่าใครที่ไหนที่แท้เป็นลูกหมา
เป็นน้องหมานี่เอง ลาของเราในวันนี้แล้วล่ะครับย้ำถึงเรื่องเวลา
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีมาเจอกับเราสองคนวันนี้ผมชนะแล้วก็คุณชิสานะครับ
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูภาพทิ้งท้ายนะครับเป็นความน่ารักม่วนชื่นของพี่ช้าง
สีดอขุนเงินเด็กอย่างชอบเลยเอาไปติดตามกันด้วย
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐนะจ๊ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ